เราพูดคุยกันเรื่องของผลการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกหนึ่ง
ซึ่งล่าสุดนะครับสามแต้มของเชียงราย
ให้พวกเขานั้นขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงขณะที่เมืองทองยูเต็ด
แม้ว่าจะมีผู้เล่นมากกว่าสุพรรณแต่สุดท้ายทำได้เพียงแค่เสมอครับ
นัดที่ สิบเอ็ด ของฟุตบอลไทยลีกหนึ่งครับเชียงรายยูไนเต็ดอันดับ
เปิดบ้านเจอกับชนบุรีอันดับเก้า
เกมนี้เนี่ยมีเพียงแค่ประตูเดียวเกิดขึ้นนะครับ
และเป็นสามแต้มของเจ้าบ้านลุยมาแล้วใส่ลูกนี้

ยิงไกลของสมคิดชำนาญศิลป์ประตูแรกของเจ้าตัวในซีซั่นนี้ครับ
ยิงสวยจริงๆลูกเดียวเพียงพอครับ
คะแนนขยับขึ้นรองจ่าฝูงมียี่สิบสองแต้มตามหลังท่าเรือสองคะแนน
ส่วนชนบุรีนั้นหล่นไปที่สิบมีสิบสองคะแนนเท่าเดิมครับ

เกมของสองทีมท้ายตารางสุพรรณบุรีอันดับสิบสี่
เปิดบ้านเจอกับเมืองทองยูเนเต็ดอันดับสุดท้ายครับ
เปลี่ยนโค้ชแล้วก็ผลงานยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับ
และเกมนี้ครับ มีจังหวะสำคัญ
อดิศรพรมรักครับยกบอลกระดกหลบเดี๋ยวดูอีกครั้งภาพช้านะครับ
โดนจริงนะครับเข้าช้าครับ
ธินกรอสุรินนาทียี่สิบหกแต่สุดท้ายนะครับ
ผู้ตัดสินพานุมาตรพันสโบครับไม่ให้จุดโทษนะครับ
แล้วก็ครึ่งหลังครับนาทีห้าสิบเจ็ดจังหวะนี้ของสุพรรณ
เหลือผู้เล่นสิบคนครับเดตันซินวาไปทำฟาวสุพนันบุรีรัตน์
ถูกเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงไล่ออก
หลังจาก ก็มีหลังจากนั้นมีจังหวะต่อเนื่องนะครับ
เฮเบตตี้เนี่ยนะครับมาซัดฟรีคิก
แต่ว่ายังติดเซฟของทางสินทวีชัยนะครับ
แล้วก็เมืองทองผู้เล่นมากกว่าพยายามจะบุกใส่ครับ
หาจังหวะทำประตูให้ได้
ยังอยู่อันดับสุดท้ายครับเมืองทอง
มีแปดแต้มและสุพรรณบุรีนั้นมีสิบแต้ม
จับขึ้นมาอยู่อันดับสิบสามครับ
ผลอีกสองคู่นครราชศรีมาครับ

แล้วก็ชัยนาธฮอนบิลแพ้ให้กับราชบุรีไปศูนย์ประตูต่อสามครับ

ดูการหลังนี่ท่าเรือไม่เคยชนะแบงคอกได้นะครับ

สิงห์คลองเตยได้ประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์จากธนากูลวิเชียรกุล
ช่วงแรกสนามค่อนข้างจะลื่นนะครับ
ผู้เล่นหลายคนนี่พอเลี้ยงบอลจังหวะพลิกบอลมีปัญหาตลอด
ในช่วงครึ่งหลังนาที ยี่สิบสี่ ก็ถือว่าได้คืนมาเร็ว จากจังหวะ ยิงสุดท้ายของวัชรินทร์นวัสการ
แต่พอได้เร็วก็มาเสียเร็วเหมือนกันครับเพียงแค่นาทีเดียว
การท่าเรือนำ สองหนึ่ง จากวัชระไลศรีครับ
ยิงโล่งๆแบงคอกไม่ยอมพวกเขาไล่ตีเสมอครับบอลกึ่งยิงกึ่งผ่านมาแล้ว
สกัดกันไม่ขาดนะครับ ผ่านเข้าในเป็นมูฮัมหมัดอุสมานมูซาครับได้ช้าสกิดบอลเปลี่ยนทาง สองสอง นาที สามสิบสอง
แต่อีกสองนาทีท่าเรือได้ประตูครับ ขึ้นนำ สามสอง และเป็นประตูชัยจากลูกยิงของพรมงคลศรีทรัพย์แสงครับ
จบเกมท่าเรือบุกชนะครับ สามประตูต่อสอง มีเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ คะแนนก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูงต่อไป
ส่วนผลในคู่อื่นมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตครับเอาชนะธรรมศาสตร์ยังบัตรไป สี่สอง
แล้วก็นนทบุรีนะครับแพ้ให้กับสิงห์สมุทรสาครไปสองประตูต่อห้า
อีกหนึ่งคู่ศรีสะเกดฟุตซอลคลับเอาชนะบางกอกซิตี้ไป ห้า ประตูต่อ สาม ครับ